ของเราก็เกาะติดที่กรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวัง
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าทางหน่วยงานเขาเตรียมมาตรการอะไร
เกี่ยวกับการรับมือพายุโซนร้อนปลาบึกบ้าง
วันนี้กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

เรากำลังลุ้นกันอยู่ว่า
ระหว่างคำพยากรอากาศ
กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริง
มันจะเหมือนจะตรงไม่ตรงมากน้อยแค่ไหนครับ
เพราะว่าคำพยากรก็คือคำทำนาย
แต่ว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย

แต่จะแม่นมากแม่นน้อยต้องดูกันอีกทีนึง
สิ่งที่ทุกฝ่ายงงหน่อยตอนนี้ก็คือว่า
คำพยากรที่ออกมา แต่ละฝ่ายไม่ตรงกันครับ
ก็เลยทำให้คนสับสนว่าจะเอายังไงแน่
ไม่ตรงกันเพราะว่า บางทีเนี่ย
บางคนบอกว่าน่ากลัวมาก

แต่ว่าคำพยากรบางฝ่ายบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้น

อดีตอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย

เวลาท่านออกมาพูดเรื่องพวกนี้

เพราะว่าท่านจะมาในสไตล์ที่เรียกว่าดูเดือดหน่อย
หลายปีก่อนเนี่ยท่านออกมาพยากรเรื่องดินฟ้าอากาศ
ท่านบอกผมว่ามาให้สัมภาษณ์กับคุณเสร็จกลับไปบ้าน
เมียก็ด่าเอา ว่าไปพูดให้คนแตกตื่น

ตอนหลังเนี่ยท่านเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการ
บางชุดที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้

ในที่สุดท่านก็เดินออกมาแล้วมาตั้งเป็นสมาคม
เป็นเป็นสมาคมเองเลย

สิ่งที่ท่านพูดท่านบอกว่าพายุโซนร้อนแฮเรียสเนี่ย
มีความเร็วลมเก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วที่ท่านพูดท่านบอกว่า
ลมแบบนี้ ยิ่งใกล้ฝั่งมันจะยิ่งรุนแรงขึ้น

แต่ผมฟังจากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาที่ท่านให้สัมภาษณ์โฟนอินในโทรทัศน์เนี่ย

เมื่อขึ้นฝั่งหรือใกล้ใกล้ฝั่ง มันจะอ่อนแรงลง
นี่ดรภูเวียงประคำมิน
อธิบดีกรมอุตุนิยมว่า
ถ้าฟังท่านว่าแล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่รุนแรงเหมือนที่ดรสมิธว่า
แล้วท่านยังพูดในธรรมนองว่า

แต่ให้ระวังเรื่องฝนหนัก
ให้ระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน
ให้ระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลาก
ซึ่งน้ำท่วม ไม่ใช่เรื่องใหม่ ของคนปากใต้

คนปากใต้ไม่กลัวครับน้ำท่วม
เขาอยู่กับน้ำมาเดือนยี่เดือนอ้าย

ฉะนั้นระหว่างลมกับฝนไม่เหมือนกัน

แต่ถ้าดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ทั้งนั้น

พายุ ปลาบึกแรงวันซ้ำรอยตะลุมพุก
อีกฉบับหนึ่งบอกระดมรับมือปลาบึกถล่มไทย
สี่จังหวัดสุดอันตราย
อีกฉบับหนึ่งบอกปากใต้พลึบรับมือพายุ ปลาบึกถล่ม
ฉะนั้นจะเห็นว่า ประเด็นที่หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญวันนี้ น่ากลัว
เพราะถ้าความเร็ว เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อพัดเข้าฝั่งเนี่ย
มันก็ไปเทียบกันได้นี่ครับ กับเหตุที่เกิดแหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพัน
แหลมตะลุมพุกคราวนั้นน่ะราบเป็นหน้ากรองคนตายศูนย์ไปหายไปกว่าเก้าร้อยสามสิบห้าคน
ตอนนั้นก็เรียกว่าพายุโซนร้อน แฮเรียต หรือความเร็วขนาดนี้ก็เจออีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกา ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตอนนั้นเป็นพายุโซนร้อน พายุเกงอะฮะ
ชุมพรตอนนั้นตายไปสี่ร้อยคน
สมัยพลเอกชาติชายเป็นนายกนั่นแหละ ฉะนั้น ประเด็นคำถาม มาจนถึงเที่ยงวันนี้
คำตอบที่ว่า แรงลมที่พัดเข้าฝั่งเนี่ยตกลงจะเอายังไงแน่
ตกลงว่าเข้าฝั่งแล้วมัน รุนแรงขึ้น หรือเข้าฝั่งแล้วอ่อนตัวลง
เข้าฝั่งขึ้นเข้าฝั่งแล้วรุนแรงขึ้นหรือเข้าฝั่งแล้วอ่อนตัวลง
อันนี้สำคัญครับประเด็นอยู่ตรงนี้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านสับสน
แต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยการพยากรอากาศแบบนี้มีหน่วยงานเดียวคือกรมอุตุนิยมวิทยา
กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกมาประกาศ ตอนหลังเนี่ยมันมีหน่วยงานที่มีหน้าที่คล้ายๆกัน
เช่นสถาบัน สารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร อันนี้ก็สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ที่เขาเรียกกันว่าว้าพรอม อันนี้เขาจะมีแบบจำลองสภาพอากาศ
พอจำลองออกมาได้แล้วก็จะออกมาบอกเตือนประชาชนนี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหน่วยงานหนึ่ง
นอกจากกรมอุตุ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ระหว่างคำพยากรของกรมอุตุ กับคำพยากรของวาบรอมเนี่ย
ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน
กรมอุตุว่าอย่างหนึ่ง ว่าปลอมเนี่ยของสำนักงานนี้ว่าอย่างหนึ่ง
เรามีประเทศเดียวแต่ว่ามีคำพยากร
อากาศมาบอกเราจากสองหน่วยงาน แล้วก็ไม่ตรงกัน
อย่างนี้จะทำยังไงครับ มันจะทำยังไงครับ
แล้วไหนเฉพาะของ กรมอุตุนั้นเนี่ย เขามีปัญหามีข้อจำกัด
ในเรื่องคำทำนาย ศัพท์ของกรมอุตุเนี่ย
คนก็ไม่รู้ว่าอะไรมันแรงกว่าอันไหน พูดกันเที่ยง
ร่องความกดลดหย่อนอะไรความกดอากาศต่ำกับความกดอากาศสูง
คนก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ว่าของสถาบันสารสนเทศ
ทรัพยากรน้ำหรือว่าปลอมเนี่ย อันนี้เขาเตือนประชาชนเนี่ย
ไม่คำนึงถึงรูปแบบ สับแสงของกรมอุตุ
เช่นเขาเคยบอกเลยครับว่าวันนี้ซักผ้าได้เลย
ก็แปลว่าวันนี้ฝนไม่ตก ประเด็นที่ผมหยิบยกมาเนี่ย
ไม่ได้คิดว่า ใครแม่นกว่าใครหรอกครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า
เนี่ยพายุจะขึ้นฝั่งตอนกลางคืนของคืนนี้แล้วนะครับ
คืนวันที่สามเนี่ย จุดที่พายุจะขึ้นฝั่งเนี่ย
เนี่ยบอกว่าเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดชุมพรกับสุราช
เมื่อกี้ฟังในข่าวบอกไม่ใช่แล้วจะไปซ้ำรอยที่แหลมตะลุมพุก
ที่เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนอยากฟังตอนนี้ก็คือว่า
ขึ้นฝั่งแล้วลมจะแรงขึ้น กับสิ่งที่อธิบดีกรมอุตุบอกว่า

อันไหนถูกนี่เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าคำพยากรยังเตือนกันไปคนละทิศคนละทาง
จนป่านนี้ มันควรจะเคาะได้แล้วครับว่า

แล้วขึ้นด้วยแรงลมเท่าไหร่
ถ้า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันก็เท่ากับที่เคยเกิดที่แหลมตะลุมพุก
และเคยเกิดที่ชุมพรตอนพายุเก
แต่ถ้ามันเข้ามาแล้วมาสักพักหนึ่ง

มีแต่ฝนเฉยพายุเล็กน้อยไม่เป็นไร

ระหว่างสำนักงานสารสนเทศกับกรมอุตุนิยมวิทยา
ควรจะบอกประชาชนให้เป็นข้อเท็จ
ทำนองเดียวกัน ไม่งั้นประชาชนสับสนครับ

เป็นสองกระทรวงไหมฮะอาจารย์ กระทรวงเดียว

แต่ก่อนของกรมอุตุ หน่วยเดียว
แต่ตอนนี้มีอะไรล่ะวาบรอมขึ้นมาอีก

คนก็ค่อนข้างตื่นตระหนกเหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
ที่จะขึ้นที่ตะลุมพุกเนี่ยนะครับ
ก็ต้องติดตามกันขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ

ให้เราได้รับทราบกันขอบคุณนะครับ
เรื่องของระดับความรุนแรงน่าสนใจ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรียงจากน้อยไปมาก

เราก็จะเรียงตั้งแต่หย่อมความกดอากาศ

ใช่ หย่อมความกดอากาศต่ำเกิดในทะเล

แล้วก็ไล่ระดับขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาคือ

ถ้าขึ้นฝั่งแล้วเขาก็จะลดระดับความรุนแรงลงแหละ

ถ้าเขาอยู่บนบกเขาจะอ่อนกำลังลง

เรื่องรายงานสภาพอากาศกันเข้ามาเยอะนะคะ
บอกว่าที่อำเภอหัวไซนครศรีธรรมราช

ส่วนที่ปากพนังฟ้ามืดแบบน่ากลัวเลย
ใครอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ส่งมาบอกได้

ยังคงส่งมาให้กำลังใจกับพี่น้องชาวใต้ได้